ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มอเตอร์ไซค์คนขี่กับคนซ้อน
ขับไปคุณผู้ชมปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ พุ่งชนเสร็จปุ๊บคนขี่กับคนซ้อนเนี่ยกระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วมอเตอร์ไซค์ยังพุ่งไปฝั่งตรง
ข้ามไปชนเข้ากับรถกระบะด้วย โอ้โห
ปรากฏว่างานนี้เจ็บสาหัสสองค่ะ ครับ
ดูนะมอเตอร์ไซค์ยังไม่สิ้นฤทธิ์มาชนตรงนี้
ดูคุณ คือสองคนเนี่ยพอชนท้ายรถบรรทุกแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนเลยนะ หมดสติเลยนะคะโอ้ยน่ากลัวมากนะคะ
แล้วรถบรรทุกหกล้อที่เขาจอดอยู่ข้างถนนจอดเฉยนะ
กลายเป็นว่ามอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะพุ่งชน
เห็นไหมคะสองคนนอนไม่ได้สติเลยอะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ยังไปพุ่งชนเข้ากับรถส่งน้ำแข็ง
ลักษณะเป็นตู้ทึบเป็นรถกระบะตู้ทึบ
เมื่อกี้จังหวะตอนแรกที่รถบรรทุกเขามาจอดไว้นะ

เขาก็ลงจากรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ไปกินข้าวนี่ตอนจอด
จอดไว้ริมทางไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือบริเวณถนนสาย

ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมอันนี้เป็นภาพหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ

กู้ภัยไปตรวจสอบแน่นอนก็ต้องช่วยคนเจ็บก่อนนะคะ
คนเจ็บคนแรกเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ชื่อว่าพัทราวุฒิยิ่งยศอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ

ศีรษะแตกหมดสติปลุกไม่ตื่นนะคะ

ส่วนอีกคนชื่อว่ามานะมงคลศิลป์อายุห้าสิบเอ็ดปี
คนนี้ขาซ้ายหักถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวทั้งสองเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลบ้านบึงค่ะ

พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อแบบนั้นนะคะ

เพราะก่อนหน้าเขามันมีรถใหญ่เหมือนกัน
เขาก็เลยกะจะเลี่ยงรถใหญ่มาเลนซ้าย